ไปที่จังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู
หลักพระธรรมของจริงเสียงจริงเป็นแบบนี้ครับ
ไปฟังหลักธรรมคำสอน
หลักพระธรรมน้องใบตองเดี๋ยวพี่จะพาไปดู
นี่คือหลักพระธรรมครับ
นี่คือเสาหลักที่พระท่านทำ

แต่พอมาอยู่ในวัดปุ๊บมันกลายเป็นหลักพระธรรม

อยู่ที่ไหนล่ะนี่ที่วัดควนลังอำเภอควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เนี่ยครับ
เขามีหลักขนาดใหญ่ที่ตั้งโดดเด่นอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัดคล้ายกับหลักกิโลเมตรอย่างที่ผมบอก
ใครเนี่ยนะครับที่เข้าไปทำบุญที่วัดควนลังต้องหันมามองกันเลยทีเดียว

ขนาดกว้าง หก เมตร สูง สี่ เมตร
มีสี่ด้านตามแบบหลักกิโลเมตรเลยคุณผู้ชมครับ

ก็ประกอบไปด้วยด้านที่บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดควนลัง
ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นด้านคติธรรมของหลวงพ่อพุทธธาตุพิกุ
จากนี้ยังมีด้านที่มีข้อความเตือนสติว่าอย่าเห็นแก่
ตัวนะ เมื่อสักครู่นี้ตัวใหญ่เลยนะคะแต่ว่าเป็นรูปคล้ายๆกับรูปพระพุทธรูป

ทุกด้านนั้นมีความหมายหมดเลยนะครับ
ส่วนเหตุผลของการสร้างหลักพระธรรม
เพื่อเป็นอนุสรสถานให้กับพระและเนรที่บวชเรียนในรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองครับ
ส่วนที่มาของชื่อหลักพระธรรมก็คือพระเนี่ยนะครับ

แล้วก็เป็นการพ้องเสียงกับคำว่าหลักพระธรรม
เนื่องจากหลักอันนี้ก็มีคติธรรมแฝงเอาไว้ให้คนได้คิดได้ทำดี
ใครที่มาทำบุญที่วัดนี้ก็จะได้ซึมซับของพระธรรมคำสอน
ด้วยการหันมามองหลักพระธรรมอันนี้เลยแหละครับ

เป็นหลักพระธรรมจริงนะไม่ได้หลอก
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูที่วัดแล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องของหลักคติธรรมด้วย
เพราะว่ามีมุมหนึ่งที่เป็นท่านพุทธธาตุพิกุเนี่ย
ปิดตาปิดหูปิดปาก
อันนี้ก็ไปอ่านกันได้นะคะ